แล้วไปดูผลไม้ผลไม้ที่ว่าคือกล้วย
แต่มันไม่ธรรมดาหรอกคุณผู้ชมที่จะพาไปดู
เพราะว่ามันแปลกประหลาดไงไปดูกัน
นี่ค่ะบุกไปที่สวนกล้วยของบ้านคุณยายประภาษีนามนรงค์
อายุเจ็ดสิบแปดปีไปให้ถูกบ้านเลขที่นะ
บ้านเลขที่ สองศูนย์เจ็ดทับหนึ่ง หมู่ สิบหก ตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะ
คุณยายประภาษีเล่าให้ฟังบอกว่าปลูกต้นกล้วยน้ำว้าเนี่ยเจ็ดสิบต้น
เอาไว้สวนข้างบ้านเนื้อที่ประมาณห้าสิบตารางวาล่ะค่ะ
แล้วพอช่วงเช้าของเมื่อวานเนี่ยคุณยายเดินไปที่สวนกล้วย
สังเกตเห็นต้นกล้วยต้นหนึ่งเนี่ยหักลงติดกับรั้วก็เลยเดินไปดูนะคะ
ปรากฏว่าต้นกล้วยที่หักลงมานั้นมันมีเครือกล้วยที่มีลูกอยู่เต็มไปหมด
และที่แปลกกว่าเครือต้นกล้วยอื่นที่ไม่เคยเจอมาก่อน
ก็เลยตัดออกมาแล้วก็มาแขวนไว้หน้าบ้านเนี่ยค่ะ
และเครือกล้วยที่ตัดออกมานี้นะคะมานั่งนับดูมาดูแล้วเนี่ยนะคะ

ท่อนบนเนี่ยค่ะนับได้มีเจ็ดหวี
ส่วนท่อนล่างที่เห็นเนี่ยนะคะมันติดกันแบบนี้มีถึงยี่สิบเจ็ดหวีค่ะ

มันประหลาดตรงที่ว่ามันมาเป็นแบบชิดติดกันแบบนี้ค่ะ

ยายก็เลยแบบอ้าวประหลาดแบบนี้มันน่าจะเกิดออกมาเพื่อให้โชคให้ลาบ
เท่านั้นแหละค่ะคุณเพื่อนบ้านพอทราบข่าวก็แห่แหนกันมา

แล้วก็มาขอดูหน่อยดูกล้วยแปลก
กล้วยที่มันออกมาประหลาดแบบนี้
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าดูแล้วได้อะไรกลับไปหรือเปล่า
โอ้นี่ก็มันเรียงกันเป็นตับเลยนะ
ค่ะมันหนักมันก็เลยหักโค้นลงมา
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันยังโตไม่เต็มที่มันเลยติดกันเป็นแพร่แบบนั้น

ว่ากันไปนะลองวิเคราะห์วิจารณ์กันไป
เป็นเรื่องของความเชื่อของชาวบ้านเขา